เรื่องกันเลยค่ะข่าวต่อไปนี้จะบอกว่าเป็นทั้งน้ำใจของพระนะคะ
และของเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอด
ที่ได้มาทำพิธีส่งดวงวิญญาณของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สองร้อยเจ็ด

หลังชาวบ้านที่ชุมชนวัดเกาะเขายังพบวิญญาณเนี่ยมาวนเวียนอยู่แถวภายในวัดนะคะ
อ่าแล้วที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะเป็นเท่ากระดูกของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สองร้อยเจ็ด
ศพที่นำมาชาปนกิจที่วัดสุวรรณรามหรือว่าวัดเกาะย่านสายไหม
ตลอดระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าอาวาสนะคะและนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้บริหารเพจสายไหมต้องรอด
ก็นำมาจัดการทำบุญให้เพื่อส่งดวงวิญญาณเหล่านี้ให้ไปสู่สุขติ
คือก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจากโควิดส่วนใหญ่เนี่ยที่ทราบกัน
พอเสียชีวิตแล้วจะนำขึ้นเมนเผาทันทีญาติไม่ได้ร่ำลา
ไม่มีการสวดพระอภิษฐรรมศพแม้แต่รายเดียว
ชาวบ้านกังวลค่ะว่าดวงวิญญาณของผู้ตายอาจจะไปอยู่อย่างสงบหรือเปล่า
ประกอบกับชาวบ้านเนี่ยช่วงหลังเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมา
เห็นคล้ายดวงวิญญาณคนเดินไปเดินมาอยู่หน้าเมน
เห็นเป็นเงาดำยืนอยู่เต็มหน้าเมนก็มีเหมือนกัน
เนี่ยทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณของผู้ตายอาจจะยังไม่ไปผุดไปเกิดค่ะ
ก็เห็นมาเดินอยู่หน้าเมนมั่งอะไรมั่งอย่างนี้รอบรอบเมนอย่างนี้ค่ะ
ก็เลย มาชวนชักชวนกันให้มาร่วมกันทำบุญนะคะ
เนี่ยขณะที่พี่วันเพ็ญให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยนะคะ
พี่วันเพ็ญยังบอกเลยว่าก็รู้สึกขนลุกเหมือนกันเหมือนมีดวงวิญญาณอยู่รอบ
ชาวบ้านและทางเพจสายไหมต้องรอดก็มาทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิตเหล่านี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหม่ให้กับสองร้อยเจ็ดชีวิตที่ได้ เสียชีวิตไปนะคะ

แต่ว่ามีสิบแปดศพที่เป็นศพรายญาตินะคะ
ซึ่งทางเพจเขาก็นำเท่ากระดูกไปลอยอังคาร

เพราะส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตก็คือจะเผาเลยอะเนอะ
ไม่ได้ทำพิธีอะไรเหมือนเหมือนโลกทั่วไป นะฮะ ใช่ค่ะ